พาไปไปที่จังหวัดพิจิตรนะที่นั่นก็มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะ

ใช่แต่ที่จะพาไปเนี่ยนะครับไปดูกิจกรรมของเขา
เขามีกิจกรรมในการเยียวยาแม่น้ำแม่น้ำพิจิตร
พูดไปไหนเนี่ยเออแม่น้ำพิจิตรนะครับเยียวยาให้กลับมาสมบูรณ์อีกครั้ง

เมื่อวานนี้นะครับที่บริเวณประตูระบายน้ำตำบลย่านยาวอำเภอเมืองพิจิตรนะครับ
ก็มีพลตรีถนัดพลโกสัยเสวีนะครับ
ผู้บัญชาการมณฑนทหารบกที่ สามสิบหก ในฐานะพบ.
กองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดพิจิตรครับ
เขาร่วมมือกันกับจิตอาสาและหน่วยงานราชการ
ร่วมกันจัดกิจกรรมนี้เลยครับเยียวยาแม่น้ำพิจิตรแม่น้ำแห่งความหวังนะครับ
เพื่อเป็นการฟื้นฟูสภาพแวดล้อมของแม่น้ำพิจิตรให้กลับมาสู่สภาพเดิม

วิธีการก็คือนี่แหละครับจะโยนเจ้า อี เอ็ม Ball แล้วก็ฉีดพ่นน้ำหมักจุลินทรีย์
จาวปลวกและจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงสู่แม่น้ำพิจิตร
ที่เกิดจากการเน่าเสียเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
เขาบอกว่าสาเหตุเบื้องต้นมาจากโรงงานอุตสาหกรรมในพื้นที่ปล่อยน้ำเสียลงสู่แม่น้ำพิจิตร
อันนี้ไม่ดีมากทำให้ปลาโอ้เนี่ยตายลอยเกลือนเลยนะ

ก็เลยต้องทำกันแบบนี้แล้วก็ไปจัดกิจกรรมกันที่บริเวณประตูน้ำดงชะพูนตำบล คลองขเชนนะครับ
แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือปากแม่น้ำพิจิตรตำบลย่านยาวนั่นเอง
ทำกันแบบนี้แล้วผมเชื่อว่าอีกไม่นานเดี๋ยวก็กลับมาสมบูรณ์เหมือนเดิมสำหรับแม่น้ำพิจิตรนะครับ

แต่นี่ก็ถือว่าเป็นการร่วมแรงร่วมใจกันของหน่วยงานราชการรวมไปถึงภาคประชาชนด้วย

กิจกรรมเนี่ยต้องร่วมมือร่วมใจกันไม่ใช่ว่าเป็นหน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่ง
เพราะเราทุกคนก็ร่วมอยู่ด้วยกันในโลกใบนี้ใช้สิ่งแวดล้อมเดียวกันด้วย
ไปเที่ยวแล้วก็อย่าลืมช่วยกันดูแลทรัพยากรธรรมชาตินะ

บางคนไปเที่ยวแล้วก็คิดว่านี่ไม่ใช่ที่ของเราไม่ได้แบบนี้
เราต้องปลูกจิตสำนึกตั้งแต่ตอนเป็นเด็กเลย
แล้วก็ไปเที่ยวเนี่ยเราจะได้เห็นธรรมชาติสวยอยู่กับเราไปนาน